หมอปลาไปแก้อาถรรพ์ ผีกลืนลูกห้าคน ค่ะ อืม
แม่สุดใจ แม่สุดใจจริงๆเป็นคุณแม่ลูกเจ็ด ครับ
แต่ว่าลูกเนี่ยอายุไม่ถึงเดือนนะครับเสียไปห้า เสียไปห้า
คือหมอปลาบอกเสียใจเหลือเกินนะครับมาช่วยไม่ทัน
นี่แหละครับเหตุการณ์นี้นะครับที่แม่สุดใจเนี่ยคุณแม่ลูกเจ็ดบอกผีแม่เท่าเนี่ยนะครับ
หาบเงินหาบทองจะมาแลกลูกเนี่ย
ขอความช่วยเหลือจากหมอปลาไป

แต่ว่าหมอปลาติดธุระนะฮะ
เสีย ตอนอายุสิบเก้าวัน

หมอปลาเสียใจมากเลยมาช่วยไม่ทันนะ
พอเสร็จธุระก็รีบไปเลยไปเมืองกาลกาญจนบุรีครับ
ไปกับฝาแฝดก็คือหมอปลาอีสานหรือว่าเฮียนัทฟักทองสี่มุมเมือง
ที่แต่งตัวเหมือนกันเป๊ะเลยคนไหนล่ะดอม
เขาบอกแต่งตัวเหมือนกันเป๊ะเลยเออนั่นน่ะ เอาละหมอปลาคนหน้าหรือคนหลังอ๋ อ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

จากนั้นเขาก็ไปที่อีกวัดหนึ่งไปขออนุญาตท่านเจ้าวาดนะครับ
เอาศพไปฝังในป่าช้าซึ่งหมอปลาเนี่ยนะครับก็ขุดหลุมทันทีนี่
เองด้วยนะครับแต่ พอขุดไปได้นิดเดียวก็
หมอปลาอีสานไหนมาร่วมเฟรมแล้วมาขุดดิ ฝึกงานนี่ลองขุดดิสุขุดดิ
เหมือนจริงอะ เหมือนกันมากเลย เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วหมอปลานะครับ
ก็ไปที่บ้านของนางสาวกิ๊กไปทำพิธีสื่อวิญญาณครับ
ก็เลยรู้ว่ามีสัมภเวษีแฝงร่างนางสาวกิ๊กอยู่นะฮะ
โอ้โหระหว่างทำพิธีคุณผู้ชมเนี่ยครับเธอมีอาการสั่นเกร็งนะครับ
แล้วสักพักก็หาย หมอปลาครับเอาสายสิญจน์มานะครับ
เอามาแล้วก็พันเข้าไปพันเข้าไปที่หัวของนางสาวกิ๊กนะครับ
แล้วเห็นว่าเอาสายสินออกออกแล้วคราวนี้เอาน้ำมนต์เลย
น้ำมนต์นะครับพรมที่ข้างบ้านที่ข้างบ้านจุดที่ญาติฝันนะว่าเห็นผู้หญิงแก่น่ะนะ
นี่แหละครับ โอ้แล้วเอาไปล่ามโซ่บอกเดี๋ยวเอาไปล่ามโซ่ไว้ในนรกเลย
หมอปลาบอกว่าเคยช่วยเหลือกรณีนี้มาเมื่อแปดปีก่อนนะครับซึ่งตอนนั้นเรื่องจบไปแล้วนี่
แต่ปรากฏว่านางสาวกิ๊กเนี่ยนะครับโทรมาขอความช่วยเหลืออีก
ก็ที่บอกว่าเมื่อแปดปีก่อนก็คือลูกไงลูกที่ตอนนี้ก็ยังยังอยู่กับ
คือเสียใจที่มาช่วยน้องพรีมที่ย้ายศพไปไม่ทัน
ส่วนวิญญาณของแม่เท่าที่มาเข้าฝันเนี่ยนะก็เป็นเพราะแม่ของนางสาวกิ๊ก
ไปทำอะไรอะไปรับขันห้ามาจากหมอผี แล้วนำกุมารพญาครุฑมาบูชา
เอาของกลับดิกลับมาจองเวรลูกหลานสิอย่างนี้นะครับ
นี้นะคุณผู้ชมเขาทำพิธีผูกวิญญาณแม่เท่าแล้วไม่ให้มารบกวนครอบครัวนี้อีก
แล้วหมอปลาก็นะครับเขาบอกว่าใช้คำว่าซื้อครอบครัวของนางสาวกิ๊ก
ทั้งห้าคนมาเป็นครอบครัวของหมอปลาแล้ว
ผมมั่นใจว่าไม่มา เพราะผมผูก และมันยิ่งทำให้ผมมั่นใจอีก
คือผมทำพิธีเขาเรียกว่าซื้อคนในครอบครัวเนี้ยเป็นคนของผม
ซึ่งผมเชื่อว่า เนี่ยมันต้องกลัวหมอผีอย่างผม
นางสาวกิ๊กว่าไงหมอปลามาขนาดนี้บอกโอ้ สบายใจ
วันนี้แพนกล้องมาเห็นเฮียนัทฟักทองสี่มุมเมืองด้วย
นี่นะครับสบายใจแล้วนะ แม่แม่สุดใจหรือว่าแม่กิ๊กบอกสบายใจแล้ว ค่ะ
หมอปลามาช่วยตอนนี้เธอไม่รู้สึกหน่วงหรือหนักตัวแล้วนะ
แล้วก่อนหน้านี้หมอปลาก็เคยช่วยจนลูกสองคนปลอดภัยมา
แล้วก็ขอบคุณหมอปลาจริงนี่ขอบคุณหมอปลาจริง

ทางนี้ถูกฝั่งแล้วถูกฝั่งแล้วครับ
ยังไม่ได้คำตอบเลยเฮียนัทแกมาทำไม
ที่แต่งตัวเลียนแบบหมอปลา นะ เออ แต่